คู่จิ้นที่ตอนนี้กลายเป็นคู่จริงไปซะแล้วสำหรับซันประชากรแล้วก็ต้นหอมศกุนตลานะคะคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากจะไม่มีอุปสรรคแล้วคู่นี้เนี่ยยังได้รับแรงลุ้นแรงเชียร์จากบรรดาแฟนคลับอีกด้วย
ล่าสุดนะคะหนุ่มสันประชากรเขาก็เลยออกมาขอบคุณบรรดาแฟนคลับนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้เขามาโดยตลอดจ้า
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะที่เสียงเชียร์จากแฟนคลับเนี่ยลุ้นให้เป็นคู่จริงได้สำเร็จ
ซึ่งนักแสดงหนุ่มสันประชากรกับดีเจสาวต้นหอมสกุลตลา
เขาก็ออกมาขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ร่วมใจกันเชียร์พวกเขา
พร้อมกับยืนยันว่ากระแสข่าวคุณแม่ไม่ปลื้มฝ่ายหญิงเนี่ยไม่เป็นความจริงนะ
ซึ่งเร็วนี้ค่ะเตรียมจะพาสาวต้นหอมไปสวัสดีครอบครัวแล้วนะจ๊ะ
จริงคุณแม่รู้ตั้งนานแล้วครับเพราะว่า ครอบครัวผมค่อนข้างจะเปิดครับค่อนข้างจะวัยรุ่น
ยืนยันว่ากระแสข่าวที่ว่าคุณแม่ไม่ปลื้มเนี่ยไม่จริง
ไม่จริงครับจริงที่บ้านผมวัยรุ่นมากถ้าสมมติผมรักใครคุณแม่จะรักด้วย
แต่ว่าคุณแม่เขาจะคอยเป็นห่วงว่าแบบเขาดูแลเราดีไหมเขารักเราจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
คือเขาก็เป็นคนที่น่ารักและเป็นคนที่จริงใจ เราก็มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ อย่างเช่นเรื่องปัญหาชีวิต หรือว่าจะเป็นเรื่องการงานก็สามารถปรึกษาเขาได้หมด
จะมีโอกาสพาไปที่นครพนมเลยไหม
ใจจริงก็อยากพาไปนะครับ เพราะว่าที่นครพนมเป็นเมืองที่แบบ สวยนะครับ แต่ตอนนี้คือเราเราผ่านช่วงปรับตัวเข้าหากันเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับ มันก็ น่าจะไปได้ดี แล้วก็ผมก็ไม่อยากเปลี่ยนแฟนบ่อยๆ ถ้าคบก็คือมองยาวถึงอนาคตเลยอะไรเงี้ยครับ
ขอบคุณมากนะครับทุกทุกเสียงแรง แล้วก็จริง ๆ คู่ของผมก็เป็นแรงโซเชียลก็มีผล เป็นแรงเชียร์อีกแรงหนึ่งก็ขอบคุณทุกคนครับที่ที่ชื่นชอบผมกับต้นหอมนะครับ
ก็สรุปว่าคู่นี้เขาคบกันแล้วนะคะ
ออกมาประกาศชัดเจนดิฉันแอบไปเห็นคลิปที่เขาให้สัมภาษณ์โอ้โหหยิกหัวหยิกหมอนหยิกแทนต้นหอมคือพูดต่อหน้าทำไมไม่แบบหอบไปกันสัมภาษณ์ไกล

แล้วก็มีรูปออกมายืนยันเป็นเซตเป็นเซตเลยทีเดียว

ว่าชายหนุ่มรูปงามน่ารัก
คนที่อยู่ข้างเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้าประจำตัว

ก็สนิท กัน แค่ นั้นเอง เล่นๆไม่มีอะไรนะคะ ก็สนิทกัน เหมือน เราสนิทกับช่างแต่ง หน้า ค่ะ